เห็นเห็นพลังวันนี้แล้วเป็นไงครับ น่าชื่นใจนะ มาเห็นแล้วพี่น้องมาแสดงออก
อยู่เบื้องหลัง และ ผู้ ที่อยู่ เบื้องหลังของมันคือ องค์กร คนมาด้วยหัว จิต หัวใจฮะเห็นแล้วน่าชื่นใจฮะเห็นว่าเราจะมีกิจกรรมใหญ่วัน
ที่ห้าธันวานี่ใช่ไหมครับคุณหมอครับ วันที่ห้าธันวาเราจะมีกิจกรรมใหญ่ใช่ไหมครับ อะไรนะครับ ครับคือขณะนี้เริ่มมีการเตรียม
ออกมาแล้ว จะเชิญชวนประชาชน ทั้งประเทศนะ มา ร่วมกันที่ กรุงเทพ เป็นฐาน ในการ ดุลอำนาจเพื่อยัง
กับ มหาอำนาจของโลกใน อีก ฟากหนึ่งระหว่าง ฟากตะวัน ตกกับ ฟากตะวันออก นี่เป็นเรื่อง ของ ความ มั่นคงนี่ เป็นเรื่องของจุด ยุทธศาสตร์ ในการว่าน่าจะเป็นที่แถวหน้า พระราชวังซึ่งรายละเอียดคงจะออกมาอีกทีหนึ่งแต่เป็นที่รับทราบ แล้วว่า จะ มีการ เชิญชวนพี่น้องประชาชนผู้ จงรักภักดีมาร่วมแสดงออกใน
ที่ห้าธันวาคมการยันกันเพื่อผล อยากฝากพี่น้องประชาชน
ปกป้องสถาบันอย่างไรครับทั่วประเทศ
คือ ผมคิดว่า สถาบัน พระมหากษัตริย์เป็นสิ่ง ยึดเหนี่ยวทาง จิตใจ คู่กับประเทศไทยมาไม่น้อยกว่าเจ็ดถึง แปดร้อย ปี ประเทศไทย เป็นไป โครงสร้างพื้นฐานว่าใครจะได้ เปรียบบนภูมิภาค นี้เอเชีย อาคเนย์ เพราะ ฉะนั้น ไอ้นักการเมืองชั่ว
ได้ ขายชาติพวกเราจะยอมหรือไม่ยอม เพราะฉะนั้น เรามา แสดงพลังเรามาแสดงพลัง ว่าคนไทยจะปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ ชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ กับ ตลอดไป สงคราม แสดงออกใน ประชาชนทุกคนครับ ครับตั้งครับ อ้าวเชิญครับ
การแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะ ซึ่งมีองค์กร จากนอกประเทศเป็น หลายอดีตครับแนะนำเอง
เคลื่อนไหวให้แก้ไข รัฐธรรมนูญ ซึ่งเป็น กฎหมาย สูงสุด ของ ประเทศไทย ครับวันนี้ก็ ได้มาเจอกันอีกแล้วโดยบังเอิญนะครั
อันนี้ มันเป็นกฎหมาย สูงสุดของ ประเทศไทยของคน ไทยเพื่อคน ไทย ครับ กราบคารวะ พ่อแม่พี่น้อง ผู้รัก ชาติ
ราะ ฉะนั้นเนี่ย นะคะ มันเป็น เรื่องที่เลวมาก มัน เป็นเรื่อง ที่เลวเลวมาก รัก แผ่นดินรักสถาบันทุกท่านครับ ครับพี่น้องครับ เมื่อ
นะคะต้องบอกว่าไอ้พวกขายชาตินะคะ เพราะว่าองค์กร จากนอกประเทศ
นะคะผู้ สนับสนุนชัดเจน นะคะหนึ่งก็คือจอร์จโซรอสนะคะ ผู้ ที่ ให้ ที่เขาปลุก ปั่น ให้เขามีความรู้ที่ผิดผิด สำหรับ สถาบัน
เพราะฉะนั้นนะครับพี่น้องครับ ก็คือพรรคกรีน
ผมถึงอยากขึ้นมาพูดอะไรสักเล็กน้อย เกี่ยวกับกระบวนการ
ที่ทำไมถึงต้องมี
กระแสเพื่อให้เยาวชนของเราเข้าใจผิด
ว่าสถาบัน ที่เราเคยเห็นนะครับมันชัดแจ้ง การแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยมันหวังผล คำเขียนใน

เกิดจากกระแสที่เขาปลุกปั่นทั้งนั้นนะครับ อ่อนแอนั้นคือ
ให้ชาติอ่อนแอ เมื่อชาติอ่อนแอ
นะคะ สามารถที่ จะ ลุก คืบเข้ามา แทรกแซง นะคะ การเมือง ที่ เรา เคย ได้ ร่วม ต่อสู้กัน มาตั้งแต่สมัยเราต่อสู้กับ
คนในสังคม ได้ สามารถ ที่จะ control ได้ จากการ แทรกแซงการแก้ไข รัฐธรรมนูญ สำเร็จแล้ว นั่นมี เริ่มมี ระบบของ ทุน นิยมเข้ามา ทุนนิยม สามาน
เขาสามารถที่ จะ เข้า มา control ประเทศไทย นี่เป็นเรื่องของ อธิปไตย ที่ เป็นตัวที่ จะ ต้องการล้มล้าง สถาบันนี้ เพราะสถาบัน
นี่มันเป็นเรื่องของอธิปไตยของไทย
เพราะฉะนั้นการตีสถาบันพระมหากษัตริย์ให้อ่อนแอนั่นคือทำให้ประเทศชาตินั้นอ่อนแอ
แล้วก็ให้คนไทยนั้นเกลียดชังกัน เมื่อคนไทยเกลียดชัง คนไทยแตกแยกกัน
แปลกใจไหมล่ะทุกคนแปลกใจไหมว่ามันเกิดจากอะไร
เรายังไม่ต้องมาพูดเรื่องปฏิวัติอันนั้นน่ะคนมันฆ่ากันเป็นสิบปี
ทหารมัน ถึงออก มา ทหารเขาถึงออก มาเพราะ ว่าเขา ต้องการยุติความขัด แย้ง และคนโกงก็ ต้องออกไปเขา ไม่ สามารถใช้อำนาจ เงินของ
เพื่อให้การพัฒนาประเทศเนี่ยมันเดินไปได้
ต้องเห็นโครงสร้างพื้นฐาน นะคะ infrastructure ต่างๆเนี่ย คนใน
มันไม่เคยสำเร็จในรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง
เพราะว่ามันทุจริตคอร์รัปชันพอทุจริตคอร์รัปชันโครงการเนี่ย
มันก็ล้มพับไปว่าต้องตรวจสอบ
ต้องเอานักการเมืองมาเข้าคุกมาไต่สวนในกระบวนการยุติธรรม

สามสิบ ปี infrastructure โครงสร้างพื้นฐานคุณลองไปดูสิ เข้ามาปลุกปั่น
นั่งรถขับรถมาโคราชเนี่ย
คุณเห็นไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น

ล้มล้างสิ่งเหล่านี้ได้ สำเร็จ นะคะ มันจะเห็นเป็นรูปธรรมแล้ว
ต่อไป ถ้าล้ม ล้างได้ ทุน ของเขาจะ มีอำ เพราะฉะนั้นประเทศไทยเป็นประเทศ ที่ดี ที่สุด ประเทศ หนึ่ง
คุณไม่เห็นการแก้ปัญหาโควิด สิบเก้า นะคะ
คุณก็ เห็น นะ การไม่ ดูดาย ของคนใน สังคม การมี น้ำใจของคนใน สังคม นะคะ คุณ ก็เห็น การ ทุ่มเทนะคะ ของสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่ช่วยให้คน ไทยนั้น เนี่ย สามารถที่จะ ลืมตา อ้าปากทำเพื่อปาก ท้อง พัฒนา ชนบท อันถิ่นทุรกันดารนผม ทำความผิด ผม โกงผม ขึ้นศาลก็ได้ เพราะว่า ไม่มีสิ่งใด ที่ เป็น สิ่ง ยึดเหนี่ยวของคนไทยอีกแล้วนอกจากทุนเพราะฉะนั้นเรายอม ไหมครับ ที่จะให้เขาเกิดเหตุการณ์เช่นนั้น นะครับพี่ น้องครับผมจึงอยากพูดว่า เด็กๆที่ มอะเป็น คุณูปการของ สถาบันพระมหากษัตริย์ที่ไม่เคยดูดายรางณปัจจุบันนี้วัตถุประสงค์ของเขา
คือ มี ทั้ง ทุน จากต่าง ชาติ และทุน สามานในประเทศ นี้ร่วม มือกันที่จะ ล้ม ล้าง สถาบั น หลัง จากล้มล้างได้ แล้ว เขาจะใช้อำนาจทุนของเขาอย่าง เต็ม ที่ ใน การ ษฎร แต่ว่า มัน โจมตีทุกวัน จนเด็กไทยนะเนี่ย ทุกวันนี้เนี่ยด้อยค่าคุณค่า สถาบันพระมหา กษัตริย์จนพวกเด็กๆทุกวันนี้ ถามแล้วว่ามีกษัตริย์ไว้ทำไม อันนี้ มันเป็นคน ไทยหรือ เปล่า ทั้งนี้แหละค่ะไอ้ พวกขาย ชาติ กิจกรรมเห็นคุณโคราชแสดงพลังอย่างนี้เป็นไงบ้างครับหลวงปู่ครับ ก็ภูมิใจนะภูมิใจที่เห็นลูกไทยทุกคนมีความตระหนักระลึกรู้ถึงภัยที่เกิดขึ้นกับแผ่นดินโดยเฉพาะภัยที่เกิดขึ้น
บัน พระมหา กษัตริย์ แดดร่มลมตกเรา มานั่ง คุย กัน พูดถึงปัญหาของ ประเทศไทย ปัญหาของ สิ่งที่ทุกคน คนไทยจะต้อง ตระหนักรู้แล้วก็มาช่วยกัน แก้ไขปัญหานั้น เวลาเงิน ตก พ่อกับแม่ผม ต้อง สอนประจำว่า อย่าไปเหยียบนะ บาป นะ เพราะอะไรครับเพราะท่านเป็นผู้สร้าง เมือง เป็นผู้ สร้างประเทศไทย นะครับ
นั่นก็คือภัยที่เกิดขึ้นกับสถาบัน เป็นสิ่งที่ดีงาม
แล้ว เราก็จะ เดินทาง ไปแบบเนี้ย พรุ่งนี้ก็จะไปอุดรวันต่อไปก็ไป ศรีสะเกษที่ วันนี้ นะครับที่อยากมาพูด นะครับ เพราะ อะไรครับ เพราะเดินทางไปที่ไหนแต่แล้วแต่
ไปในเขตหมู่บ้านเสื้อแดงเก่า ซึ่ง เราก็ จะไป จับ เข่าพูด คุยกับ ทั้งหมด ทั่วประเทศไทย สองหมื่นแปดพันห้า ร้อยกว่า บ้าน พอ
ที่จะเดินเคียงข้างพี่น้องร่วมกันครับพี่น้องครับ พร้อมที่จะเดินหน้าสู้ไปด้วยกันครับ พากัน
ไปแสดงพลังในวันที่ห้า เพื่อน้อม ถวาย เป็นราช พลี ต่อพระราช ผมวันนี้จะ สู้เพื่อในหลวงจะ สู้เพื่อวงจักรีของพวกเราสู้
จักรีและองค์พ่อหลวงรอเก้า ขออนุญาตบอกคำเดียวครับสู้ไม่